ไทยรัฐนัดคุยวันนี้เรามีนัดกับน้องกรีนอัศดาพร
ลำนำยายลำนำ ถูกต้องแล้วกับละครเรื่องล่าสุด
ปังปูริเยมากเพราะว่าเป็นการพลิกคาแรคเตอร์มาเล่นร้ายเล่นแรง
จนคนเกลียดกันทั่วบ้านทั่วเมือง โมโหอะไรอะ

ถ้าเจอเมียน้อยแบบนี้ดิฉันกราบเลยนะ
เนี่ยกระแสดีมากขนาดว่าพี่แจ๊คเนี่ยดูแล้วยังอินขนาดนี้คนดูทั่วไปก็ยิ่งอินค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยกับน้องถึงประเด็นนี้กัน
รวมไปถึงอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องของการทำธุรกิจ
เห็นว่าธุรกิจของน้องเนี่ยถูกปิดตัวไปแบบเงียบในช่วงโควิดระบาดแบบนี้
จริงเท็จยังไงเดี๋ยวไปฟังกันนะคะกับคุณกิ๊กอิสราค่ะ
ขอบคุณสาวๆจ้า กิ๊กอิสรา ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ

พูดถึงที่สุดตอนนี้กรีนอัษฎาพรอยู่กับเราแล้วค่ะ

ดีค่ะ
สวัสดีแฟนๆไทยรัฐทุกคนนะคะ
รับนำเองนะคะ อุ้ย

ไปค่ะวนไปเรื่อยๆจนกว่าละครจะกลับมา on air อีกครั้งหนึ่งค่ะ

ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ที่รักละครเรื่องกระเช้าสีดา
แล้วก็อินในตัวบทดำมากค่ะ
เห็นบอกว่าอันนี้เป็นการเล่นแบบบทร้ายเต็มตัวครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเต็มเต็มจริงค่ะแล้วก็
แรกเพราะปกติเราจะไม่ค่อยได้เราจะไม่ได้รับบทแบบนี้เท่าไหร่อย่างตอนคัมมิ่งกับคุณเงี้ย
เราก็ก็ไม่ได้ร้ายแบบ

อยู่ในหมวดหมู่ของคนไม่ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เรื่องนี้ก็แบบมาเล่นเป็นแบบแบบนี้แบบครั้งแรกแล้วก็เต็มเต็มครั้งแรกค่ะ
จะเหมือนแบบตีบทแตกมากเลยนะหลายคนแบบชมว่าแบบ

เออ แต่เล่นบ่อยๆไม่ได้นะคะไม่ไหวจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวคนแบบว่าส่งเปลือกทุเรียนมาให้ตลอดเวลาก็ไม่ไหว
เหมือนแบบถ้าคนมองว่าเราแบบเล่นร้ายแล้วมันเข้ากว่าอะไรเงี้ยกินว่าไง?
ก็สำหรับกินในฐานะนักแสดงอะคือเราอันนี้ต้องมองในมุมนักแสดงด้วยอะไรเงี้ย จริงๆกินเล่นได้ทุกบทแหละแต่กินก็พร้อมที่จะรับบทที่ท้าทายกับตัวเรา แต่ว่าเราก็ต้องมาดูว่าบทนั้นน่ะมันแบบ มันเหมาะกับเราขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันจะส่งผลกับเราในอนา อืม

ตอนนี้มันเบรกการถ่ายทำอยู่ใช่ไหมครับ

ทำให้เราไม่สามารถออกไปถ่ายได้ไม่

ว่าการออกกองถ่ายเนี่ยมันใช้คนแค่ยี่สิบคนไม่ได้

มันก็ run เนาะมันก็ on air ต่อไปเรื่อยๆ
อะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีคิวนึงที่เหมือน

มีโอกาสไปถ่ายสักทีด้วยเนี่ยด้วยโควิดนี่แหละค่ะอาจจะ
จูนนิดนึงแต่อาจจะไม่นานค่ะ เหมือนแฟนๆกำลังอินเลย
ตอนที่แบบเออแล้วมันก็หยุดไปอะไรอย่างนี้

ให้กลับมาอะไรอย่างเงี้ยแบบ เฮ้ยทุกคน
ใจจริงๆ อยากให้แฟนแบบแฟนละครนะคะ แล้วก็แฟนๆทางไทยรัฐนะคะ ที่ดูละครในสาวสีดาอยากให้ทุกคนเข้าใจจริงๆว่า เป็นเพราะสถานการณ์โควิดจริงมันเลยทำให้เราต้องหยุดการถ่าย
ทำเราไม่ถ่ายได้ใช่ค่ะคือไม่ได้แบบมีมาตรการใดๆออกมาว่าไม่ได้มีโควิดอะโอ๊ยเราเราไม่ได้อยากให้มันเกิดแบบนี้อยู่แล้ว อยากให้ทุกคนดูแบบโฟสนุกด่ากันไปเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ อ่า เอาถ้า
ถ้าไม่ติดโควิดนี้ถ้าเราแบบไปเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ย

ยังนะคะ ก็ยังไม่เคยเจอนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง เอาจริง ๆ นี่คือแบบเป็นรับบทร้ายครั้งแรกตอนที่ถ่าย

พีเตอร์คนพีเตอร์คนต้องด่าเราแน่เลย

กันคือไม่ไม่คิดภาพไม่ออกหรอกว่ามันเป็น
เพราะว่าเราไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนอย่างนี้ค่ะ
แต่พอละคร on air ปุ๊บประมาณตอนที่สามสี่ห้าหลังจากเนี้ย
คือตกใจแล้วก็เออแปลกดีเนาะอะไรอย่างนี้
แต่เราก็คือปรับตัวได้คือเข้าใจว่าแบบ

คนที่เขาด่าเขาเขาว่าเราอย่างเงี้เพราะว่าเขาอินกับ
บทเรานำมากเกลียดเรามากแล้วแบบเออก็มองในอีกมุมว่างั้นแปลว่าเราก็แสดงถึงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คนก็เลยอินกับบทลำนำเหลือเกินอะไรอย่างนี้ค่ะ
อากี้เรื่องละครเข้าใจละตอนนี้มาเรื่องธุรกิจบ้างเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ร้านแกรมใช่ไหม คะ ก็มีอยู่สองตัวค่ะ ก็จะเป็นตัวอาหารเสริมที่ทำกับธันวา แล้วก็พี่หุ้นส่วนอีกสองคน ก็คือตัวนี้ค่ะ อยากจะบอกทุกคน มากเลย ตัวนี้เป็น Green Day Detox นะคะเพราะคนนี้เป็นอ ใช่ ร้านแกรมเห็นว่าเอออืม
ก็เลยไม่ได้แบบไม่ได้ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือว่าจะต้องแบบรับผลกระทบในเรื่องของพนักงานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อีกอันหนึ่งก็คือร้านแกรมแกรม คาเฟ่ ก็ปิดกินได้ปิดถาวรลงแล้วค่ะ ก็ ไม่ได้ทำ ใช่ค่ะใช่ อืม ปิด ถาวรเลยเหรอ ก็ให้กำ
ลังใจกันไปเนาะกับธันวาอะไรอย่างนี้ ฝากให้กำลังใจคนไทยหน่อย ใจกันไปค่ะ
การณ์ตอนนี้ อินอยากจะฝากทุกคนนะคะทุกคนเลยเชื่อว่าเข้าใจแหละว่าทุกคนก็อยู่ในภาวะที่เครียดอยู่ในภาวะที่แบบว่าหาทางออกหรือแบบหาทางออกไม่ได้จะแก้ปัญหายังไงดีอะไรเงี้ยสิ่งสำคัญที่สุดเลย

แค่เจอเรื่องร้ายคนเดียวอย่างนี้เรื่องนี้เกิดขึ้นทุกคนบนโลกใบนี้
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่อยากให้กำลังใจทุกคนคืออยากให้ทุกคนแบบ
ยืนหยัดแล้วก็สู้ในความเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดในสิ่งที่ตัวเองต้อง
เผชิญให้มากที่สุดค่ะแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าขาดกำลังใจ
อยากให้ลองปรึกษาหรือให้หรือรับคำแนะนำ
รับฟังสิ่งดีจากคนรอบข้างจากครอบครัวคนที่เขาให้กำลังใจดีกับเรานะ
ให้เลือกคนที่เขาให้กำลังใจที่ดีกับเรา แล้วมันจะทำให้เราแบบมีกำลังที่จะสู้ต่อ
และสิ่งสำคัญคือเดี๋ยวมันจะต้องผ่านพ้นไป
เหมือนแบบฟ้าหลังฝนมันก็ย่อมสดใสเสมอ
แบบอยากให้มองในมุมบวกมากกว่าที่จะมอง

อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพเนาะอะไรก็ตาม
ที่แบบเรารู้สึกว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงหรือมันจะต้องใกล้ชิดกับคนที่อยู่

ใครที่รอละครเธออยู่นะคะ รอกันอดใจรอนิดนึง
เดี๋ยวมีอัปเดตมาเราจะให้ทราบแน่นอน